เพราะฉะนั้นไปดูเรื่องของสภาวะแล้วก็อัปเดตตลาดทุนกันหน่อยนะคะ
สำหรับช่วงของครอบครัวบัวหลวงค่ะ
วันนี้พูดคุยกันกับคุณเสริมศักดิ์วงสิทธิโชคผู้อำนวยการส่วนงานค้าตราสารหนี้

กองทุนบัวหลวงในช่วงของครอบครัวบัวหลวงสวัสดีค่ะ

ในสัปดาห์นี้ทั้งสัปดาห์ถ้าเอาดูในตลาดทุนนะครับ
ดูเหมือนว่าจะค่อนข้างจะชะลอตัวนะครับ
การดัชนีเองเนี่ยเมื่อวานก็ปรับลงเล็กน้อยนะครับ
แต่ว่าก็ไม่ได้เป็นเฉพาะบ้านเราประเทศเดียวนะครับ

ดูเหมือนว่าตลาดทุนตอนนี้ ทุกตลาดกำลังจับตามองในตัวเลขของคืนนี้นะครับ
ในเรื่องของการจ้างงานนอกภาคการเกษตรของฝั่งอเมริกานะครับ
ทำให้ตัวตลาดเนี่ยก็เทรดเหมือนแบบยับดูทรงดูเชิงกันอยู่นะครับ
ยังไม่ปล่อยหมัดเด็ดกันสักทีนะครับ
ตัวเลขคืนนี้มีความสำคัญยังไงครับคุณกิฟต์ครับ
เพราะว่าตัวเลขคืนนี้ก็คือเป็นตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตร

เพราะว่าเป็นส่วนหนึ่งที่เฟดจะพิจารณาในแง่ว่าจะมีโอกาสในการปรับขึ้นดอกเบี้ยในเดือนนี้หรือเปล่าอะค่ะ ค่ะ ครับ
ถ้าสมมุติออกมาดีออกมาดีกว่าคาดคือตอนนี้คาดอยู่เท่าไหร่นะฮะ
ก็ประมาณแสนแปดค่ะ แสนแปด

ก็จะมีโอกาสมากขึ้นในการที่เฟดจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยในเดือนนี้
ซึ่งเดือนนี้เป็นเดือนที่ทุกคน เป็นปัจจัยที่กังวลอยู่ว่าธนาคารกลางเนี่ยจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยหรือเปล่า
ทำให้ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยการเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นโดยรวมเนี่ยก็ออกในแนว ไซด์เวย์อย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ ครับ
ถ้าสมมุติว่าออกมาตัวเลขออกมาดี ค่ะ
แนวโน้มที่จะปรับเดือนนี้เลยกันยานี้นะครับเฟดเรทปรับขึ้นมาเนี่ย
กับถ้าไม่ปรับคือตัวเลขยังไม่ดีแล้วรอไปปรับนู่นปลายปีธันวาแทน

ก็ถ้าส่วนตัวก็คิดว่าถ้าเกิดปรับขึ้นดอกเบี้ยเดือนนี้เลยก็จะดี
เพราะว่าตลาดชอบความแน่นอน
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดขึ้นดอกเบี้ยโอเคตลาดรู้ละความกังวลตรงนี้ก็หายไป
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคนก็จะกังวลว่าเอ๊ะถ้าเกิดปรับขึ้นดอกเบี้ยแล้วเนี่ย
Fund flow จะไหลกลับไปที่อเมริกาหรือเปล่า
ตรงนี้เราก็มองว่าเป็นปัจจัยช่วงสั้นค่ะ
เพราะว่าในระยะกลางระยะยาวแล้วเนี่ยในภูมิภาคเอเชียรวมถึงอาเซียนแล้วเนี่ย
แล้วฟันโฟลที่ไหลกลับที่อาจจะไหลกลับเนี่ย
อาจจะเอาเงินทางที่อยู่ประเทศอื่นๆแทนด้วยใช่ไหมฮะ ค่ะใช่ค่ะ
แล้วการปรับขึ้นครั้งนี้คุณกิฟต์มองว่าถ้าปรับแล้วเนี่ย
แต่ว่าตอนงวดนี้เนี่ยถ้าปรับขึ้นเนี่ยแต่ว่ายังมีประเด็นอื่น
เช่นประเทศทางฝั่งยุโรปยังไม่ เติบโตดียัง ทรงๆอยู่ อืม ค่ะ
ดอกเบี้ยทางญี่ปุ่นเองก็ติดลบอยู่
ไม่ค่ะเพราะว่าสภาวะเศรษฐกิจตอนนี้ถ้าเทียบกับอดีตมันไม่เหมือนเดิม
เนื่องจากว่าตอนนี้การเติบโตของเศรษฐกิจเนี่ยมันมันไม่ได้ โตพร้อมกัน
มันแบบมีความไม่ราบเรียบ เพราะว่าฝั่ง ยุโรปหรือว่าจีนแล้วก็ญี่ปุ่น
ค่ะก็ยังเห็นว่ายังมีการดำเนินนโยบายผ่อนคลายแล้วก็ติดลบ อยู่อืม
ค่ะเพราะฉะนั้นการที่จะเห็นอัตราดอกเบี้ยขึ้นเป็นแบบทุกครั้งที่มีการประชุม
ไม่ใช่จะค่อยขึ้นทีละสเต็ปมากกว่าค่ะ
โดยพิจารณาความเสี่ยงของโลกโดยรวมเป็นตัวประกอบด้วย
เพราะงั้นคืออเมริกาเองก็คงจะไม่ได้ดูประเทศตัวเองเพียงอย่างเดียว
ยังมี ปัจจัยหลายอย่างบนโลกนี้ที่เขาจะต้องพิจารณาอยู่
ตะกี้คุณกิฟต์ได้เกริ่นมาว่าเอ๊ะในฝั่งอาเซียนนะครับใน emerging market
อาเซียนเราเนี่ยบ้านเราเองเนี่ยนะฮะก็ยังมีการเติบโตที่ค่อนข้างดี
ตรงนี้เนี่ยจะทำดึงให้เม็ดเงินยังคงอยู่ของเราลงทุนในประเทศแถวแถบนี้อยู่ต่อไปไหมฮะ
ใช่ค่ะก็จะเห็นว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็จะมีกระแส fund flow เนี่ยไหลเข้าในภูมิภาคทางเอเชีย
รวมถึงอาเซียนเนี่ยเข้าอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ซึ่งสะท้อนมาจากว่าผลตอบแทนก็ดีเป็นอันดับต้น
ต้น เพราะว่าในภูมิภาคอาเซียนเนี่ยก็ถือว่ามีการเจริญเติบโตที่อยู่ระดับ สี่ถึงหก
ถ้าเทียบแล้ว กับอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยฝั่งตะวันตกก็อยู่แค่ประมาณ ม
หนึ่งหรือ สองเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้น ตัวนี้เป็นตัวที่บอกว่าเออเนี่ยรายได้ของประเทศเนี่ยโตประมาณ สี่ถึงห้าเปอร์
ก็หมายถึงว่าประชากรโดยรวมเนี่ยก็มีรายได้เพิ่มขึ้น พอรายได้เพิ่มขึ้นก็มีการใช้จ่ายเพิ่มขึ้น
นั่นเป็นสาเหตุว่าหลาย ๆ ประเทศโทษค่ะหลาย ๆ บริษัทที่ต่างประเทศเนี่ยก็อยากจะเข้ามาลงทุน
แล้วก็อยากจะมีธุรกิจในภูมิภาคแห่งนี้ ค่ะอืม
ลงทุน ต่างประเทศนะคะในตลาดอาเซียน ซึ่งทางกองทุนบัวห
การก็ดีค่ะอยู่ระดับประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ค่ะ ครับ แล้ว บี อาเซียนของเราเองนี่เฮ้ยเราบริหารจัดการเองหรือว่าไปให้ใครบริหารจัดการให้ไหมครับ เรา

เราก็ได้มีการเตรียมความพร้อมมาอย่างดี

เขาคุกคลีกันในประเทศอาเซียนเลย

ที่ว่าการบริโภคดีนี่มันจริงหรือเปล่าค่ะ

เราไปดูมาแล้วในอาเซียน

ประเทศไทยเนี่ยเราคงเห็นอยู่แล้วนะ เรา ค่ะค่ะ

ก็เป็นการเติบโตที่ที่น่าพอใจนะคะ
การขยายตัวก็เห็นอย่างต่อเนื่อง

ก็คือจะเหมือนเราเมื่อประมาณ สี่หรือห้า ปีก่อน

การเติบโตเรา จากประเทศที่ยังใช่ค่ะ

แล้วกลุ่มในประเทศอาเซียนเนี่ยนะฮะ

แต่ว่าสิ่งที่เราอยากจะให้ความสำคัญก็คือ

แล้วก็กลุ่มของชนชั้นกลาง
ที่อยู่ใน แบบสัดส่วนที่สูงอืม

ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันก็จะสร้างความเจริญให้กับ

แล้วประเทศที่รอบ

อินโดนีเซียค่ะ มาเลเซีย

จุดเด่นของแต่ละประเทศนี่เป็นยังไงบ้างครับ

ต่างประเทศฝั่งยุโรปฝั่งอเมริกาก็มาเอาซอส

มีประชากร ใหญ่ใช่ไหมคะ

ขนาดใหญ่ แล้วก็เพราะฉะนั้นการบริโภคเนี่ยก็จะเห็นว่า
มีการเติบโตที่ดีค่ะ อืม ค่ะ อื ม โอเคนะครับ
แต่หลายส่วนบนโลกนี้หลายภูมิภาคยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ
แต่ที่ดีที่สุดก็คืออาเซียน
การเติบโตยังค่อนข้างดีแล้วก็ถ้านักลงทุนที่อยากจะกระจายการลงทุน
ในกลุ่มประเทศอาเซียนเพื่อรับผลตอบแทนที่ดีขึ้นนะครับ
สามารถซื้อขายที่ธนาคารกรุงเทพทุกสาขาครับ

ค่ะ ขอบคุณคุณเสริมศักดิ์แล้วก็คุณดุษฎีด้วยนะคะ
หลายคนฟังอาจจะยังรู้สึกนวงหน่อยว่า